หวานเวอร์ไม่แพ้คู่ของกันกับมารีเลยนะคะ

สำหรับพีชพัชระแล้วก็แพทริเซียกูธนั่นเองนะคะ
พักหลังมาอินสตาแกรมก็มดจะขึ้นทีแทบทุกวันเลยนะคะ

วันก่อนเนี่ยเห็นเขาไปออกงานคู่กันคุณดูชุดสิ

แล้วก็งานนี้พีชเนี่ยผอมลงด้วยนะคะ

ส่วนแพทิเซียเนี่ยจะมีส่วนช่วยในการดูแลรูปร่างหรือเปล่านะคะ

แล้วเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยกินอาหารแบบ

แต่ก่อนผมแบบช่วงนี้มันไม่มีถ่ายมันก็หยุดได้ไงเราก็แบบ

ใช่หนูแบบหนูได้หมดอะแต่หนูไม่ชอบแบบหอมเก้งกล้างอะ
สมัยที่เขาเด็กอะหนูว่าแบบผอม

คือเอกสารมันก็ต้องรอมหาลัยเขียนต้องไปขอออกใบอีกมันใช้เวลา
แอนก็คือไปปีหน้าค่ะของแพทย์นะคะ
ก็คือจะสอบยื่นกัญญานี้แล้วก็ถ้าติดก็ไปปีหน้าเลย
พี่พีชก็เหมือนกัน แต่
แต่ไม่ได้อยู่ไม่ได้เรียนด้วยกัน คือเออก็

ก็เป็นคู่รักที่แบบว่าฝ่ายการเรียนนะคะ
แล้วก็ช่วยกันสนับสนุนในด้านดีกันด้วยนะจ๊ะ